เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราไปเริ่มข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนก็ให้ความสนใจ
เรื่องกรณีเพื่อนบ้าน ทะเลาะกันเขาถึงบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเนี่ยดีกว่าไปไหนๆแล้วก็หายากซะด้วยนะ ค่ะ
เรื่องเหตุการณ์นะคะเมื่อมีการแน่นอนแหละมันก็มีเรื่องของแอลกอฮอลเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดแบบนี้เพื่อนบ้านยิงกันเองในหมู่บ้าน
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปจากภาพวงจรปิดหน่อยค่ะ
อะไร
แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
โหดก็ไม่ผิดนะโดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะมีลักษณะของมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาก็ร้องไห้แล้วก็ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
เนี่ยตัวคนก่อเหตุที่เราวงสีแดงเอาไว้
เขายิงคนแรกตรงนั้นล้มนะคะที่คือคุณธานินตรงที่เราเขียนชื่อตรงสีเขียวไว้
เสร็จแล้วตามมายิงต่อกับอีกคนนึงผู้หญิงเนี่ยมีจังหวะเกือบโดนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขายิงซ้ำแต่เธอเนี่ยเหมือนกับเดินหลบออกมาไปอยู่บริเวณด้านหลังรถ
แล้วเธอก็ร้องไห้แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งในคนที่ล้มลงไปและถูกยิงคือสามีของเธอเอง
เป็นภาพที่น่ากลัว ใช่แล้วตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนบ้านก็ได้ยินด้วยนะคะ
แต่ยังไม่มีใครกล้าออกมาตอนนาทีเกิดเหตุ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีผู้ก่อเหตุที่เห็นในภาพคือนายวรินทรแก้วชิงดวน
อายุสามสิบเอ็ดปีแค่นั้นนะเขาใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดค่ะ
ยิงเพื่อนบ้านด้วยกันสองคนค่ะสุดท้ายทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
คือนายธานินค่ะอายุสี่สิบเก้าปีซึ่งก็เป็นสารวัตรกำนันตำบลบึงยี่โถด้วยนะคะ
โดนเนี่ยกระสุนปืนบริเวณหน้าอกแล้วก็แขนซ้ายรวมทั้งหมดสามนัด
ใกล้กันก็มีศพของนายวรพงศ์ค่ะอายุสี่สิบหกปี
นายวรพงศ์เนี่ยถูกยิงกลางศีรษะกกหูซ้ายแขนขวารวมทั้งหมดสามนัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
วงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
ณเวลานั้นเนี่ย เห็นก็บอกว่ามันมีเรื่องของการพูดจาท้าทายกัน
โดยผู้ตายเนี่ยเดินออกมาจากบ้าน
นายวรพงศ์เขาบอกว่ามีการพูดจาตะโกนท้าทาย
ขอให้ผู้ก่อเหตุออกมาจากบ้านก็อาจจะเป็นเพราะว่าดื่มสุราด้วยนะ
อันนี้ก็เขาเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะคะ
มีการเนี่ยภรรยาของนายวิรพลเขาพยายามดึงเสื้อห้ามเอาไว้

เพราะเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ตัวภรรยาเคยบอกว่าตัวสามีแล้วก็เพื่อนของสามีเนี่ย

เอาจริงเคยมีปัญหากับตัวผู้ก่อเหตุมาก่อนหน้า
แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะคะ

คือตอนที่เพื่อนบ้านและตัวเขาเองจะออกมา
ช่วยเหลือคนที่ถูกยิงคนแรก
กลายเป็นว่าตัวผู้ก่อเหตุก็เดินมายิงสามีของเขาด้วย
สอบสวนไปค่ะทางด้านของภรรยาของนายธานินนะคะ
คุณพิชยาดาค่ะสอนศรี
บอกแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายธานินเนี่ยกับนายวรพงศ์เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่

จนกระทั่งถึงช่วงดึกสักประมาณห้าทุ่มครึ่ง

แต่ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ตอนนั้นเนี่ยนายวรพงศ์ผู้ตายค่ะ

ถ้ามึงมีอะไรก็ออกมาคุยกับกู
สามีตนเองและภรรยาของนายวรพงศ์เนี่ย
เขาบอกว่าก็พยายามที่จะห้ามแล้ว

ผู้ก่อเหตุออกมาเลยพร้อมอาวุธปืน

ทีนี้เนี่ยทางด้านของนางพิชยาดาเนี่ย
เขาก็ยอมรับนะอย่างที่บอกไปว่า

เขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแล้วกันเนี่ย

เช่นเดียวกันยอมรับด้วยว่า
ภรรยาของนายวรพงศ์เขาก็ยอมรับนะว่า
สามีตัวเองเนี่ยไปพูดท้าทายจริง
แต่ตัวเองก็พยายามที่จะดึงแฟนกลับบ้านแล้ว

ติมันเอาปืนไล่กาดยิงเลยอะ มีเรื่องอะไรกันมาก่อน ไม่มีค่ะที่วันที่นั่งกินไม่มีแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยมีมีปากเสียงกันมาก่อนแต่ก็นานแล้วเป็นปีแล้ว อ่าทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบร่องรอยของกระสุนนะคะ

แล้วก็ยังมีกระสุนที่ไปถูกท่อน้ำปลาปลาเพื่อนบ้านเนี่ยแตก
มีกระจกรถยนต์ของเพื่อนบ้านเนี่ยแตกเสียหาย

ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังถูกล้อมจับกลุ่มก็พบว่า
ตัวผู้ก่อเหตุเองก็มีบาดแผล
ถูกยิงเข้าที่ขาข้างขวาอ้าวมีได้ยังไงเกิดจากอะไร
ไปสอบถามเจ้าตัวบอกว่าทำปืนลั่นนั่นแหละใส่ตัวเองเอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แน่นอนก็มีการคุมตัวมาสอบสวนนะคะ
ที่สพคูคศเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ล่าสุดเลยนะคะ

ลงพื้นที่เรื่องนี้เพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจจริง

พูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณชัยชนะ
ของเมื่อกลางดึกเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนสักสี่ห้านัด
วิ่งลงมาดูพอมองเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุ
เห็นคนตายนอนอยู่บนพื้นถนนรู้แล้วแหละว่าล้มลงไปนอนแบบนั้น
ตายแล้วแน่สองคน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังอีกสามนัด
ตามมาด้วยเสียงก่อเหตุโวยวายในธรรมนองว่า
มึงออกมาสิกูจะยิงออกมาให้หมดเลย
อันนี้น่าจะเป็นการพูดของผู้ก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
อันนี้คือทางเพื่อนบ้านพูดว่าเขาได้ยินประโยคนี้
นาทีนั้นเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ไปเห็นผู้ก่อเหตุยืนถือปืนอยู่หน้าบ้านตัวเขา
แต่แน่นอนแหละมันไม่มีใครกล้าออกไปหรอก
เพราะทุกคนกลัวจะถูกยิง
และสุดท้ายก็มีตำรวจเข้ามาระงับเหตุ
เพื่อนบ้านคนนี้ที่ชื่อว่าคุณชัยชนะยังบอกด้วยนะว่า
ถ้าเมื่อคืนนี้ตำรวจมาช้า
คาดว่าอาจจะมีเหตุฆ่ายกครัวก็เป็นได้
โอ้โหและที่น่ากังวลตอนนี้เขาบอกว่า
กลัวว่ามันจะมีเรื่องของการเอาคืนกันนะสิ
อืมนี่เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะ